กำลังจะมีข่าวดีกำลังจะแต่งงานใหม่
ใช้คำนี้แต่งงานใหม่กับคนเดิม

กำลังจะแต่งงานใหม่แต่ว่ามีเรื่องให้ปวดหัว
อีกแล้วเพราะว่าพี่การวิพากรภรรยายืนหนึ่งของพี่เสกเนี่ยค่ะ
รอบนี้เป็นปัญหาของลูกสาวคนเล็กก็คือน้องลอนดอน

เรื่องคือเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งทราบนะคะว่าน้องลอนดอนถูกไล่ออกจากโรงเรียน
เหตุผลเพราะทางโรงเรียนไม่มีบุคลากรที่มีคุณสมบัติ
จะดูแลลูกเธอได้จึงขอให้น้องออกจากโรงเรียน
อันนี้เป็นข้อมูลที่พี่การโพสต์ร่ายยาวลงไปแบบนี้คุณผู้ชม
พี่การก็โพสต์เล่ารายละเอียดเอาไว้ใต้ภาพนี้
เป็นภาพที่น้องลอนดอนกำลังเลือกซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียน
โดยบอกว่าลูกตื่นเต้นดีใจจะได้ไปโรงเรียนที่กำลังจะเปิดในวันจันนี้
โดยเด็กน้อยไม่รู้เลยว่าเพิ่งจะโดนไล่ออก
พี่การบอกว่าปัญหาก็คือน้องลอนดอนโดนเพื่อนทำร้ายร่างกายเป็นเวลาต่อเนื่อง
ถูกทำร้ายทั้งตบทั้งตีทั้งถีบทั้งผลักไปจนด่าทอต่างนานา
อย่างเช่นด่าน้องลอนดอนว่าอีโง่โพสต์แบบนี้เลยนะคะ
ตัวเธอเองก็เพิ่งทราบปัญหาถึงแม้ว่าจะเคยสงสัยว่า
ทำไมลูกมีพฤติกรรมแปลกจากเด็กที่ร่าเริงสดใสกลายเป็นเด็กเงียบ
ดูเหมือนไม่ค่อยไว้ใจใครถามอะไรไปก็ไม่ค่อยตอบ
ที่บ้านก็พยายามเยียวยาจิตใจน้องจนน้องเริ่มไว้ใจ
ที่จะเล่าเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง
และก็พบว่าลูกสาวมีภาวะซึมเศร้าด้วย
ซึ่งพี่การเนี่ยแจ้งไปทางโรงเรียนนะคะแต่ไม่ได้รับการตอบกลับ
อันนี้ที่พี่การโพสต์ไว้จนต้องติดต่อตรงไปด้วยตัวเองเลย
แล้วก็ได้รับเหตุผลอย่างที่บอกไปตอนต้น
ว่าทางโรงเรียนไม่มีคนที่เหมาะสมจะดูแลน้องได้จึงขอให้น้องลาออก
คำนี้แหละที่ทำให้พี่การปรี๊ดแตกเลยโอ้หัวอกคุณแม่
ถึงกับงงบอกว่าโรงเรียนใหญ่โตขนาดนี้นะเป็นโรงเรียนนานาชาติติดอันดับท็อปของประเทศ
ยังเป็นแบบนี้นับภาษาอะไรกับโรงเรียนทั่วไป
เธอก็เลยอยากจะฝากเตือนไปยังผู้ปกครองให้คิดดีในการหาโรงเรียนให้ลูก
ต้องดูที่เขารักและอยากดูแลลูกเราจริงไม่ใช่ทำเพราะเรื่องของธุรกิจ
อันนี้คือข้อความที่พี่การวิพากรโพสต์นะคะระบายความอัดอั้นตันใจกับเรื่องราวที่ต่างๆที่เกิดขึ้น
ซึ่งข้อมูลจากอีกฝ่ายนึงเนี่ยบันเทิงไทยรัฐของเราติดต่อไปที่โรงเรียนของน้องลอนดอนเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเราจะได้ฟังความสองฝั่งคือต้องบอกแบบนี้ว่าเหมือนหนังคนละม้วนนะ ค่ะ
ต้องบอกว่าโรงเรียนจะได้มีพื้นที่ชี้แจงในมุมของโรงเรียนด้วยนะคะ
ผู้จัดการของโรงเรียนยืนยันกับเราบอกว่ากรณีที่มีการทำร้ายร่างกายของเด็กนักเรียนเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะทางโรงเรียนมีระบบการศึกษาและระบบการดูแลคุณภาพชีวิตนักเรียนที่เป็นมาตรฐานในระดับสากลนะ
แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ตัดชื่อของน้องลอนดอนออกจากทางโรงเรียนเลย
น้องสามารถมาเรียนได้ตามปกติค่ะ
แต่คำที่บอกว่าไม่มีคนเหมาะสมที่จะดูแลน้องได้นั้น
ทางโรงเรียนชี้แจงเลยนะคะว่าต้องพิจารณารายละเอียดอันนี้อีกครั้งหนึ่งเลยนะ
ซึ่งโรงเรียนเขาก็ยืนยันว่า ไม่ต้องการมีปัญหากับครอบครัวของนักเรียนไม่ว่าจากคนใดทั้งสิ้น
แต่หากกรณีนี้บานปลาย ก็จำเป็นจะต้องปกป้องชื่อเสียงของโรงเรียนเช่นกันนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันอีกทีสำหรับประเด็นที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือเข้าใจที่ไม่ตรงกันของพี่การกับทางโรงเรียนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการนัดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกทีในวันจันทร์ค่ะ